ตรงนี้พาคุณผู้ชมไปดูประเพณีที่ สืบทอดกันมาอย่างไม่ยาวนานเท่าไหร่ครับ
แต่ก็นานแล้วนะคะสามสิบกว่าปีแล้วนะคะ อ่าฮะ
สำหรับชาวอำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนม
เป็นการสู่ขวัญข้าวเปิดประตูแล้วสู่ขวัญข้าวค่ะ
ชาวบ้านชุมชนเผ่าภูไทยตำบลนาขามอำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนมนะคะ
เข้าร่วมพิธีเปิดประตูเล้าสู่ขวัญข้าว
จัดขึ้นโดยอบตนาขามร่วมกับชาวบ้านเก้าหมู่บ้าน
ถือเลิกดีเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีค่ะ
จัดพิธีสการบูชาบวงสวงพระแม่โพศพ
จัดขึ้นโดยองค์การบริหารส่วนตำบลนาขาม
ร่วมกับชาวบ้านอีกเก้าหมู่บ้าน
ซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาสามสิบปีแล้ว
ตามความเชื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณพระแม่โพศพ
ก็คือข้าวตลอดจนผีสางเทวดาผีบรรพบุรุษ
ที่ทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์นี้
ก่อนที่จะทำนารอบใหม่เมื่อถึงช่วงฤดูฝนนะคะ
พิธีเปิดประตูเล้าสู่ขวัญข้าว

จากนั้นประกอบพิธีเปิดประตูยุ้งฉาง
รับความอุดมสมบูรณ์ตามความเชื่อโบราณ
ทำกันมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่า

แล้วก็ขอขมาพระแม่โพศพที่หน้าเล้าข้าวนั่นเองนะคะ

เป็นการอนุรักษ์วิถีชีวิตชุมชนท้องถิ่น
ให้เป็นมรดกทางภูมิปัญญาแก่ลูกหลานในอนาคต
นอกจากนี้ในงานมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น
แล้วก็การจัดจำหน่ายสินค้าโอท็อปและผลิตภัณฑ์
ทางการเกษตรให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ชม
ได้เลือกซื้อเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
พอไปดูแล้วก็ไปดูวิถีชีวิตของเขา
แล้วก็ได้เลือกซื้อข้าวของพวกเขาด้วยค่ะ ครับ